ต้องรับไหว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเป็นดราม่า
ราม่านี่แหละของพี่ขันเงินกับ ลูกชายของพี่หม่ำนั่นเองนะคะ

เหมือนมีช่วงนึงเขาบอกว่าแต่งเพลงแล้วมันท่อนนึงเนี่ยมันแบบไปพาดพิง
ว่าไหว้พี่ขันมาตั้งสาม ปียัง ไม่รับ ไหว้ เลยนะ คะ พี่ ขันไม่รับไหว้ เออ
ดราม่าในวงการแรปเดือดอยู่เหมือนกันนะคะ

ก็ถ้าจริงถ้ามาไหว้แล้วเขาไม่เห็น
ก็คืออาจจะตอนนั้นเขาไม่เห็นจริง

สายตาไม่ดีนะคะไม่มีเจตนาว่าจะแบ่งพักแบ่งพวกสาย
สายอะไรทั้งนั้นนะคะไปฟังพี่ขันเงินเนื้อนวลกันเลยจ้า สายตาผมไม่ค่อยดีครับ ถ้าใครอยู่ไกลๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยกล้าทักเพราะผมผมทักผิดบ่อยแล้ว
มันมันดูเสลอครับจริงๆคือผมไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำคือว่าน้องเขามาไหว้ผมลูกพี่หม่ำยังไงมันก็ต้องคุยหรือเปล่าเราอยู่ในฐานะรุ่นพี่เราต้องเราต้องเป็นที่เคารพที่ถูกต้อง ก็เคลียร์กันไปนะคะส่วนอีกเรื่องเรื่องหัวใจของเขาบ้างค่ะ
ดีกว่านะคะอดีตคนเคยรักอย่างริต้า
เขากำลังจะแต่งงานกับไฮโซกรแล้ว

ขันบอกเลยว่าแสดงความยินดีกับริต้านะคะ

จะได้ไปร่วมงานหรือเปล่าเดี๋ยวขอดู

อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมสมควรหรือเปล่า

อย่างน้อยก็ได้กล่าวความในใจว่า

เขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่
มันสำคัญมากที่มาจากผมอะไร พี่แจ๊คพี่แจ๊คไปไหมสมมติ ไปนะ เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจอ่านะคะ เวลาแฟนเก่าดิฉันแต่งงานดิฉันก็ไม่กล้าไปนะ เกรงใจเจ้าสาว ดิฉันจะสวยกว่า อ๋อดิฉัน ไม่เป็นไรละค่ะ เพราะว่าเราเป็น เมา